ไปดูเรื่องราวของหนึ่งในราษฎรที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ
เป็นเรื่องของคุณตาชาวเชียงใหม่วัย แปดสิบเอ็ด ปี
เคยได้รับพระราชทานกล้าพันธุ์สตรอเบอรี่จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยนำต้นกล้านี้ไปปลูกสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
นายยีซิวแซ่โกหรือโกสิวอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านช่างเคี่ยนอำเภอเมืองเชียงใหม่ รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
พร้อมทั้งบอกว่าพระองค์ท่านยังอยู่ในใจเสมอไม่เสื่อมคลาย
ทุกวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น จากการที่พระองค์ท่านได้พระราชทานกล้าพันธุ์สตรอเบอรี่นำมาปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พร้อมด้วยชาวบ้านในหมู่บ้านช่างเคี่ยน และหมู่บ้านเจ็ดยอดอำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครอบครัว
โดยได้ดูแลตามคำสอนทำให้ได้ผลผลิตที่ดี ตาโกสิวมีความรู้เรื่องการปลูกผักมาก่อน
จึงสามารถรักษาต้นสตรอเบอรี่ไว้ได้ และเคยได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลายครั้ง ที่เสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
จากนั้นก็ได้นำสตรอเบอรี่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายครั้งแรกที่สนามบินเชียงใหม่
ส่วนครั้งที่สองที่วัดป่าดาราพิรมอำเภอแม่ริม
พระองค์ท่านตรัสว่าสตรอเบอรี่เปรี้ยวทำให้ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก
และยังทรงแนะนำกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่า นี่โกซิล
ซึ่งตัวเองรู้สึกภูมิใจและดีใจที่พระองค์ท่านจำชื่อตัวเองได้
รวมทั้งตั้งใจว่าหากมีโอกาสจะเดินทางไปกราบถวายสักการะพระบรมศพ
ที่ผ่านมาได้นำความรู้ในการปลูกสตรอเบอรี่ไปสอนชาวเขาบนดอยสูง
ในพื้นที่อำเภอแม่ริมและอำเภอเสมิง

หันมาปลูกพืชเมืองหนาวและสตอเบอรี่แทน
เป็นการทำความดี ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระองค์ท่าน

ตัวเองยังได้รับพระราชทานชื่อและนามสกุล
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า
นายอุดมสิทธิ์โกมลพงศ์ภักดีอีกด้วยค่ะ